เรื่องที่ต้องดูและต้องติดตามกันก็คือการตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่พอพาทินีค่ะ

กับหมอไก่เวลาดีแบบนี้ในวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคุณผู้ชม
หมอไก่มาวันนี้ไม่ได้มามือเปล่าแน่นอน
ด้านหน้าแนะนำก่อนว่าวันนี้มาพร้อมกับอะไรคะ
จะเป็นวัตถุมงคลนะคะจากเมืองเก่า
พระนครศรีอยุธยานะคะจากวัดใหญ่ชัยมงคล

ใช่ค่ะจะเป็นพระพุทธชัยมงคลนะคะจะเป็นเซตเลย
จะเป็นทั้งพระบูชาด้วยแล้วก็เป็นพระกริ่งด้วยค่ะ
หนึ่งท่านผู้โชคดีวันนี้จะได้รับไปยกเซตแบบนี้เลยใช่ไหมคะ แต่ว่าก่อน ใช่เลยค่ะ

จะรู้ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีวันนี้เรามาตรวจสอบดวงชะตาโดยรวมดีกว่า
เพราะว่าบางคนบอกว่าโอ้ช่วงนี้ดาวยงดาวยาได้รับผลกระทบกันไปเยอะเลย
แต่อยากรู้เหลือเกินว่ามันก็เลยครึ่งเดือนกรกฎาคมมาแล้วนะคะ
หลังจากเดือนกรกฎาคมผ่านพ้นไปเนี่ยราศีไหนบ้างที่ดวงจะดีขึ้นคะหมอไก่
มาดูเลยนะคะ ราศีแรกที่ดวงกำลังจะ ดีนะคะก็คือชาวราศีเมษค่ะ ค่ะ อืม
ราศีเมษกำลังจะดีเหรอคะ
ใช่ค่ะสำหรับชาวราศีเมษนะคะเรียกได้ว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ย
โอ้โหเป็นช่วงที่โอ้เครียด มีความกดดันนะมีความทุกข์ความแบบบางทีก็ท้อแท้ใจอะ ค่ะ
โดยเฉพาะในเรื่องของการงาน นะในเรื่องของการงานของชาวราศีเมษเนี่ย ค่ะ
เรียกว่าคือหวังแล้วเนี่ยยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร นะคะ อืม
สมมติว่าหวังเอาไว้สักร้อยหนึ่งเนี่ยอาจจะได้สักประมาณแค่แปดสิบ
เราคิดว่างานเนี่ยมันไปได้มากกว่านี้ไปได้คือแต่ว่าตอนนี้มันยังไปไม่สุดครับค่ะ
แต่ว่าถ้าสมมติว่าผ่านในช่วงเดือนกรกฎาคมไปเมื่อไหร่เนี่ย
เรียกได้ว่าโอ้ดวงมาฟ้าเปิด นะคะอุปสรรคปัญหาเนี่ยมันคลี่คลายโอ้
ดวงชะตาพลิกจากร้ายกลายเป็นดีนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการงานเลย
นะในเรื่องของการงานเนี่ยอุปสรรคปัญหาเนี่ยอุ้ยลดลงไปเยอะ ครับ
พออุปสรรคปัญหาลดลงเนี่ยแน่นอนว่าความสำเร็จเนี่ยเกิดได้ง่ายขึ้น
แต่ว่าขอให้ชาวราศีเมษเตรียมตัวเอาไว้อย่างหนึ่ง
เตรียมตัวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในด้านของการงาน
การงานมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการได้รับผิดชอบงานใหม่
การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายการงานการ ย้ายงานออกงานอะไรอย่างนี้ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งไม่ต้องกังวลบางคนอาจจะกังวลว่าเจอการเปลี่ยนแปลงชีวิตจะแย่ไหม
เออก็เป็นกังวลนะมันเป็นของใหม่ใช่ไหม อ่านะคะ
ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะเพราะว่าหลังจากการเปลี่ยนแปลงเนี่ย ชีวิตจะดีขึ้น นะ ค่ะ อ๋ อ
แล้วก็เรื่องที่ดีอีกอย่างหนึ่งของชาวราศีเมษเนี่ยก็คือจะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ นะ อ๋อ
เจ้านายจะเริ่มเห็นใจนะแต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้นะต้องเดือนหน้า
ต้องรอเดือนหน้าต้องพ้น กรกฎาคมไปก่อนถูก ไหมคะก็ดวงมีเกณฑ์จะดีขึ้นอ่าใช่ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะในเรื่องราวเกี่ยวกับการงาน
ต้องเตรียมรอรับความเปลี่ยนแปลงเลยนะสำหรับชาวราศีเมษนะคะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วราศีเมษในช่วงนี้ก่อนจะพ้นกรกฎาคมไป
เราจะมีวิธีการเสริมดวงยังไงบ้างคะยังไงดี
ในช่วงนี้นะคะชาวราศีเมษเนี่ยยังติดในเรื่องของเคราะห์อยู่นะคะ

จะมีความเครียดความกังวลใจ
และอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ชาวราศีเมษเนี่ยอาจจะมีปัญหานั่นก็คือ
เรื่องของสุขภาพในช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของการเจ็บเนื้อเจ็บตัว
ไม่สบายความเครียดบางทีก็ทำให้สุขภาพเราเนี่ยเสียนะคะ

ใช่มันเครียดมันอมอยู่ข้างในนะคะ
ขอให้ชาวราศีเมษนะคะหาโอกาสไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการไถ่ชีวิตสัตว์

ใช่ค่ะแต่ว่าขอให้เน้นการถ่ายชีวิตสัตว์บก

เช่นพวกการถ่ายชีวิตโคกระบือก็ได้
หรือว่าเป็นการช่วยเหลือพวกสัตว์จรจัดอนาถาก็ได้
ช่วยหมาแมวจรจัดอย่างนี้ก็ได้
ได้เช่นกันค่ะแล้วถ้าสมมติว่าจะให้ดวงดีขึ้นไปอีกขั้น
ขอให้งดทานเนื้อสัตว์ในบางมื้อ

คือไม่จำเป็นต้องทั้งวันใช่ไหมคะหมอไก่

บางคนบอกว่าทั้งวันแบบไม่เคยทำอาจจะทนไม่ไหว
แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะลองทำแค่เฉพาะบางมื้อก็เพียงพอแล้ว

อันนี้ก็จะได้อานิสงส์เรื่องที่จะทำให้ชีวิตเราเรื่องสุขภาพดียิ่งขึ้น

เอาล่ะราศีเมษนะคะหลังจากกรกฎาคมนี้คุณมีเกณฑ์ดวงเนี่ยจะดีขึ้นแล้วนะคะ

ค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ
ในตอนนี้เนี่ยชีวิตเนี่ยก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าแย่นะ

มันนิ่ง นิ่ง มากไป บางทีมันเบื่อ อ๋อมัน นิ่งๆ เหนื่อยๆ เออ
แต่ว่าถ้าสมมติว่าพ้นในช่วงเดือนนี้

โอ้เรียกว่าดวงชะตาเนี่ยเหมือนติดปีกเลย
ใช่ค่ะทั้งเรื่องของการงานด้วย

อย่างการงานเนี่ยก็คือจะมีโอกาสดีๆเข้ามา
การงานมีความลาบลื่นคล่องตัวมากขึ้นนะคะ

แต่ว่าออกแนวอุปสรรคแบบแบบจุกจิกจุกจิกอะ เล็กๆ

ใช่เลยค่ะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ

ใช่ก็คือเหมือนกับว่าจะมีแบบรายได้เข้ามาเยอะ

แต่ว่านิดนึงค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎเนี่ย
ที่มีลูกน้องบริวาร ดวงเนี่ย อืม
มีเกณฑ์ปวดหัวกับลูกน้องบริวารอย่างมากเลย นะคะ โอ้

เพราะว่าพื้นฐานดวงชะตาของชาวราศีกรกฎนะคะ

อาจจะทำให้ไม่มีระบงระเบียบปวดหัวกับลูกน้องแบบนี้เหรอ?
ใช่ใช่ค่ะบางทีเนี่ยสั่งอย่างได้อย่าง

ประมาณนั้นนะเขาคิดว่าถูกใจเรา

ใช่บางทีก็เลยทำให้ชาวราศีกรกฎเนี่ยคือต้องเหนื่อย

เล็กน้อยที่ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่โตอะไรมากมายนะคะ
แล้วอย่างนี้ราศีกรกฎเองจะต้องเสริมดวงอีกไหมคะ?
อ่านะคะควรจะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการไถ่ชีวิตสัตว์น้ำ
ถ้าเป็นราศีกรกฎเน้นว่าเป็นถ่ายชีวิตสัตว์น้ำ
อ่าเช่นการปล่อยปลาก็ได้หอยขมก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะแล้วถ้าสมมติว่าจะให้ดีมากๆเนี่ยควรที่จะไปทำบุญถวายปัจจัยค่าน้ำนะ ยังไง ค่ะอ๋อ
จำนวนเท่ากับอายุวงหนึ่ง

หรือสมมุติว่าถ้าคุณอายุแปดสิบคุณก็บริจาคไป

สมมุติคุณอายุเก้าสิบคุณก็บวกไปหนึ่ง
ผมว่าเลิกสมมุติดีกว่าเดี๋ยวจะถึงร้อย
อันนี้ก็คือเป็นเคล็ดลับในการเสริมดวงที่หมอไก่แนะนำสำหรับราศีกรกฎแต่

ยังมีอีกหนึ่งราศีที่หลังจากเดือนกรกฎาคมแล้วชีวิตจะเริ่มดีขึ้นค่ะ

ใช่ค่ะชาวราศีมีนนะคะในช่วงเดือนกรกฎาคม

ติดอันดับแบบว่าดวงที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เจอปัญหาเยอะเจออุปสรรคเยอะนะคะ

ส่วนใหญ่จะเป็นพวกการงานกับพวกสุขภาพ ครับ

ปัญหาที่มันแก้ไม่ค่อยตกสักที
นะแต่ว่าพอพ้นเดือนกรกฎาคมไปเมื่อไหร่เนี่ยโอ้ดีขึ้น นะ ค่ะ

มีโอกาสที่งานจะประสบความสำเร็จ
แต่ว่าชาวราศรีมีนขออย่างหนึ่งเตรียมอย่างหนึ่ง

เหงื่อ อ๋อดีนะไม่ต้องซับน้ำตา

งานเยอะงานหนักมีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่อง

ใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะ คือมีงานก็มีเงินเข้ามาแหละ โอ้โหแบบว่าเด้งดงเด้งต่ำเด้งเลยนะ
ก็ถือว่าราศีมีนเนี่ยช่วงหลังจากกรกฎาคมเนี่ยดวงจะดีขึ้น
งานหนักแต่ว่าผลลัพธ์คุ้มค่าใช่ไหมคะหมอไก่ อ่าใช่

แล้วอย่างนี้ราศีมีนต้องระวังเรื่องอะไรไหมคะ
ชาวราศรีมีนนะคะให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของพวกการเงิน
คือเงินเนี่ยมีรายได้จากความอุตสาหะมากก็จริงโอ้โหแต่รายจ่ายนี่เอาไม่อยู่เลย
ก็คือเขาเรียกว่ามีเกณฑ์กระเป๋าเงินฉีก ก็ต้องวางแผนการเงินให้ดี
ใช่เลยค่ะ ค่ะแล้วเสริมดวงยังไงดีคะสำหรับราศีมีน
ขอแนะนำให้ชาวราศีมีนนะคะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการบริจาคลงศพ
หรือว่าการบริจาคผ้าดิบนะคะแต่ว่าเคล็ดลับนิดนึงคือชาวราศรีมีนตอนนี้
ยังติดเกี่ยวกับเรื่องของเคาะเกี่ยวกับเรื่องของพวกการใช้จ่าย
เรื่องของพวกสุขภาพอยู่ก็ขอให้ชาวราศรีมีนนะคะ
ก็คือตอนที่เราทำบุญเนี่ยเราอย่าเพิ่งอธิษฐานอย่าเพิ่งขอพร
ให้เราไปกวดน้ำแล้วก็อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวร
ก็คือราศีมีนแนะนำให้ไปทำบุญพวกบริจาคลงศพนะคะ
แล้วก็ควรจะกรวดน้ำหลังจากทำบุญเสร็จด้วยนะคะ
เป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรนั่นเอง
ทั้งสามราศีนี้ดวงนี้มีเกณฑ์จะดีขึ้นหลังจากจบเดือนกรกฎาคมไป
แต่ราศีอื่นก็อย่าเพิ่งน้อยใจกันไป
แต่วันนี้คุณผู้ชมมีหนึ่งท่านผู้โชคดีที่จะได้รับการตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่

ผู้โชคดีของเราวันนี้ได้แก่คุณ
คุณสกุลตลาพิลาขุนค่ะ
เกิดวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อย
ถามมาเรื่องการงานการเงินค้าขายและโชคลาภค่ะ

ในเรื่องของการงานของคุณสกุลตราเนี่ย
เรียกว่าโอ้งานอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง
ในช่วงนี้ยังหวังเกี่ยวกับเรื่องของความก้าวหน้ายังไม่ได้
เขาเรียกว่าการงานอยู่ในช่วงแบบประคองตัว
ต้องรอสักประมาณช่วงปีหน้านะคะถึงจะดีขึ้นนะคะ
ส่วนในเรื่องของการเงินโอ้ในช่วงนี้มีเกณฑ์ใช้จ่ายเยอะ

น่าจะเป็นคนที่แบบว่าเป็นเจ้าของกิจการ ค้าขาย นะคะ ค่ะ ใช่
ก็คือจะหมดเงินไปกับพวกต้นทุนซะเยอะ
ต้นทุนของการทำงานต้นทุนของการทำการค้า
แล้วก็เรื่องของค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพของคนในบ้าน
จะหมดเงินเยอะก็คือต้องวางแผนการเงินให้ดี

ส่วนเรื่องต่อไปการค้าคงค้าขายจะเป็นยังไง
การค้าขายเรียกได้ว่ายังไม่ค่อยก้าวหน้าเท่าไหร่

ใช่ค่ะตอนนี้ต้องแบบประคองตัวไปก่อน
เสมอตัวก่อน เออ ขอแล้วกันมีโชคลาภไหม โชคลาภบอกบอกตรงๆเลยนะคะว่ายังไม่มี ว้า
เก็บออมกันไว้ก่อนนะจะลงทุนหรืออะไรก็คิดเยอะๆแล้วกันวางแผนการลงทุนให้ดีๆด้วยนะคะสำหรับ
ตลาแต่วันนี้คุณเป็นผู้โชคดีแน่นอนได้รับวัตถุมงคลด้านหน้าจากหมอไก่

จะเป็นวัตถุมงคลที่มาจากเมืองเก่านะคะพระนครศรีอยุธยาค่ะ
จะเป็นพระพุทธชัยมงคลนะคะจะเป็นพระกลิ่งแล้วก็พระบูชานะคะ
อย่างแรกเลยเวลาที่ได้ไปเนี่ยให้คุณศกุนตลาเนี่ยทำสมาธิก่อน นะคะ อืม
จากนั้นเนี่ยสวดคาถาที่จะแนบไปด้วยนะคะ
แล้วก็ขอพรเลยเรื่องการงานการเงินก็ได้
อยากจะขอเรื่องอะไรก็ขอไปนะคะวันนี้คุณสกุลตลาเป็นผู้โชคดีนะ
ใครอยากจะเป็นผู้โชคดีได้รับการตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่แบบนี้คุณผู้ชม
หมอไก่พรุ่งนี้มีอะไรขอสั้น
จะเป็นเคล็ดลับการเสริมดวงก่อนที่เราเนี่ยจะก้าวเท้าออกจากบ้านโชคดีมีชัยไปตลอดทั้งวัน ติดตามกันในวันพรุ่งนี้นะ